ความคืบหน้าค่ะหลังจากที่มีคนไปพบศพสาวบาเบียนะคะ
ที่ถูกฆ่าหมกอยู่ในห้องเช่าแล้วก็มีภาพวงจรปิด
ว่าผู้ต้องสงสัยที่ชื่อในกิ๊กหรือว่าฉายากิ๊กกิโลสิบเนี่ย
มีการเดินลงมาจากห้องพักพร้อมกับผู้ชายคนนึง
แล้วเดินกลับเข้าไปหลังจากนั้นหายไปข้ามคืน
ออกมาอีกทีแล้วไม่กลับมาอีกเลยจนกระทั่งมีคนไปพบศพคุณรัฐ

ถ้าจำได้เมื่อวานนี้เนี่ยเพื่อนที่เดินลงมาด้วยกันเนี่ย
ตำรวจเรียกไปสอบปากคำแล้ว แล้วเขาบอกเลยว่ากิ๊กนี่แหละคือคนฆ่า ครับ
เพราะว่าเขาเดินลงมาสองคน คือกิ๊กกับแฟรงค์ใช่ไหมฮะ ใช่
ใช่ค่ะประเด็นอยู่ตรงนี้กิ๊กกับแฟรงค์ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน

วันนี้ได้ข้อมูลรายละเอียดมาหมดแล้วนะคะ
เล่าเท้าความก่อนว่าผู้ตายเนี่ยถูกพบเป็นศพอยู่ในห้อง
เพราะว่าคนในห้องเนี่ยเขาได้กลิ่นเหม็น
เขาก็เลยแจ้งแม่บ้านแล้วตามกันมาดูว่าต้นตอมันมาจากไหน
จนสุดท้ายเนี่ยเปิดมาเจอห้องคุณรัฐ
สรุปว่าสภาพศพเธอคือขึ้นอืดแล้ว
และที่ต้นคอซ้ายกกหูขวาใบหน้าหัวไหล่ซ้ายเนี่ย
แผลเวอะหวะถูกแทงเต็มไปหมดเลยนะคะ
เบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่วันค่ะ

ก็น่าจะเป็นประเด็นเรื่องหึงหวงกับชู้สาว
แล้วก็อาจจะมียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยมีประวัติผัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
ภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างที่บอกว่า สิบหก พฤษภาคมประมาณสักตีสี่เนี่ย
จะเห็นกิ๊กกับแฟรงค์เมื่อสักครู่เนี่ยที่เราได้ดูไปเนี่ยค่ะ เดินลงมาด้วยกัน คือไฟมันสว่างนะ กล้องมันคุณภาพดี แต่นี่คือตีสี่นะคะ ไม่ใช่ตอนกลางวัน กิ๊กตัวเล็กๆ ใส่ชุดสีดำแฟรงค์ใส่แขนยาวสีออกขาวๆครีมครีมๆเดินลงมา หลังจากนั้นแฟรงค์เนี่ยกลับไปกิ๊กเนี่ยเดินกลับ
ขึ้นห้อง จนกระทั่งเก้าโมงเช้า
กิ๊กลงมาที่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองแล้วก็ขี่ออกไป
นี่คือส่งแฟรงค์เสร็จแล้วนะแล้วก็เดินกลับไปที่ห้อง
ส่วนนี้เก้าโมงเช้าลงมาขึ้นมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินของตัวเอง
แล้วขี่ออกไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยนะคะ
เรามีกล้องวงจรปิดหลายมุมเหมือนกันนะคะ นี่
โมงใช่ไหมตอนนี้ นี่เก้าโมงค่ะคือมันข้ามวันมาเลย
เนี่ยกิ๊กขี่มอเตอร์ไซคันนี้ออกไปแล้วก็ไม่กลับมาอีก
ได้คุยกับแฟรงค์ค่ะแฟรงค์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ

ดูจังหวะนี้นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของกล้องวงจรปิด
นี่ขี่ออกไปแล้ว นี่คือภาพ นี่ค่ะ
วงจรปิดล่าสุดที่ได้มานะฮะ เป็นหลักฐานเด็ดนะฮะใช่ ค่ะ
เป็นจังหวะที่กิ๊กขี่รถออกไปจากห้องพักนะคะ
พนักงานสอบสวนถามแฟรงค์เลยบอกว่า รู้จักกันยังไงแบบไหนเล่ามาให้หมด
เขาบอกว่าผมนี่แหละคือคนที่ใส่ฮูตเสื้อแขนยาวที่เดินลงมาพร้อมกับกิ๊กอะ
ผมรู้จักกับรัฐได้เดือนหนึ่งแล้ว ผมตามจีบเขานั่นแหละผมชอบเขา
ผมชอบคุณรัฐผมชอบผู้ตายผมก็เลยตามจีบเขา
วันนั้นที่ผมไปหาที่เห็นผมในกล้องวงจรปิดเนี่ย
เพราะรัฐโทรหาผมให้ไปเก็บเงินค่ายาผมก็ไป
แต่ผมไปเสร็จเปิดประตูมาปุ๊บอ้าว เจอกิ๊กอยู่ในห้อง
ถามว่าผมรู้จักกับกิ๊กไหมไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
แต่เคยมีปัญหากับกิ๊กเรื่องหึงหวงผู้หญิงคนอื่น
สุดท้ายรัฐบอกว่าให้กิ๊กลงมาส่งผม ครับ
มันก็เลยออกมาเป็นภาพกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้แหละ
ที่เห็นว่ากิ๊กกับผมเดินลงมาด้วยกัน
แล้วรัฐให้ให้กิ๊กให้กิ๊กเดินไปส่งผม
แล้วผมมาส่งขึ้นขึ้นวินเสร็จปุ๊บ มันมีปัญหาชู้สาวอะไรกันไหม อันนี้ก็มีสิทธิ์เหรอ เราเราเรา

พอหลังจากที่เราลงมาเนี่ยเขาลงมาส่งเรา

แฟรงค์บอกว่าทั้งคู่ก็ดูมีท่าทีปกตินะ
หลังกลับออกมาเนี่ยอยู่รัฐก็ส่งข้อความในเฟซบุ๊กมาให้ผม
บอกว่าเลิกยุ่งได้แล้ว

ผมก็เลยตอบกลับไปว่าเคร

ว่าคนที่ส่งข้อความและคนที่บล็อกผมเนี่ย

ที่คนที่ผมชอบและตามจีบมาต้องมาถูกฆ่าแบบนี้
เราส่งคุณมะเหมียวสุชาดาลงพื้นที่บาเบียที่รัฐเคยทำงานด้วยนะคะ
ผู้จัดการร้านก็บอกว่าช่วงที่รัฐทำงานอยู่เนี่ย

ไปหลายครั้งแล้วก็ไม่ฟัง
รัฐบอกว่าแฟนคนนี้เป็นตำรวจ
คุณมะเหมียวก็เลยว่าแฟนคนไหนนะ

ผมว่ากิ๊กก็น่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่แหละ
บาร์อีกแห่งหนึ่งที่รัฐเคยขอกลับไปทำงานด้วย

รัฐมีพฤติกรรมเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด

เขาบอกว่าหลังเนี่ยรัฐพฤติกรรมเปลี่ยน
แล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินบ่อย
คุณมะเหมียวก็เลยไปที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุอีกทีนึงนะคะ
ก็เจอว่าเจ้าของเนี่ยเขามีการจ้างคนไปทำความสะอาด
แล้วก็ขนของของรัฐเนี่ยมาวางกองเอาไว้

เขาบอกว่าทนกลิ่นไม่ไหวแล้วก็กลัวด้วย
แล้วไม่ได้ตายปกติอะ ส่วนช่วงเย็นนะคะแม่ของคุณรัฐก็เข้าไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาว
แล้วก้มลงที่พื้นบอกดวงวิญญาณลูกสาวอะค่ะ สาธุสาธุสาธุเด้อเทพเทวดาฟ้าดินอาท่าน
หัวยายมาลีแห่งนี้ ลูกผู้ขานางสาวรัตนาธรรมลักษณ์มาอยู่นี่เสียชีวิต ขอให้ท่านเปิดทางให้ลูกผู้ขานางสาวรัตนา
ธรรมรักษ์ผู้ขาที่เอาเมื่อบ้านขอปล่อยวิญญาณ สิ่งใดที่ลูกผู้ขาทำไว้นาทีนี้ ผู้ใดมันเฮ็ดก็ลูกผู้ขาจังใดก็ขอให้เขารับเวรรับกรรมในสิ่งที่เขาเฮ็ดทุกๆคนที่มาในชีวิต

ทยาแต่ไอ้ที่ว่าพฤติกรรม
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยเพิ่งจะมามีช่วงสองเดือนหลังนี้เองนะ
คือลูกแม่ก็ถูกจับด้วยคดียาด้วย
แล้วเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมวันเลือกตั้งอะ

ถูกคนชื่อโบกับพวกรวมสิบเอ็ดคนรุมตบถึงในห้องพัก

บอกลูกเอ้ยกลับบ้านมาอยู่กับแม่เถอะ

แต่ลูกก็ไม่ได้กลับมาแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ แม่เชื่อว่าคนนี้ถูกจ้างมา จากใครยังไงแม่ที่แม่คิด จากเมีย ที่เขาเป็น เมียน้อยเขาอยู่ที่นี่ ขอให้ดวงวิญญาณลูกคนไหนเขาทำกับลูกแม่นางสาวรัตนาธรรมลักษณ์ ให้ตามนะลูกวิญญาณนะ ให้เขาใช้หนี้
ของเขาคดีตรงนี้แทงลูกแม่จนดูไม่ได้อย่างนี้

ลูกแม่สะสวยน่ารักไปแทงหน้าเขาน่ะ

ฉันขอให้คดีนี้เป็นตัวอย่าง

ขอให้นางสาวรัตนาเป็นคดีสุดท้าย
ไม่ให้เกิดขึ้นในคนไทยอีก

เห็นว่าหลบหนีไปที่จังหวัดสระบุรีนะคะ

ตำรวจก็ยังคงวางไว้ที่ประเด็นหลักคือเรื่องหึงหวงหรือว่าชู้สาวนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่ามีคนบุกเข้าไปรุมตบรัฐในหอเนี่ย
เจ้าของหอยืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์นี้รัฐอาจจะถูกทำร้ายมาจากที่อื่น

แสดงว่าถ้าเกิดว่าดูจากวงจรปิดนี้นะฮะลำดับไล่เรียงเวลาเนี่ย
ก็คือช่วงประมาณตีสี่ใช่ไหมครับที่เขาลงมาจากห้องพัก

ส่งแฟรงค์กลับไปเสร็จปั๊บ กิ๊กย้อนกลับเข้าไปก็คือในช่วงกำลังใกล้รุ่งเช้า ใช่
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเก้าโมงเขาลงมาสตาร์ทรถแล้วก็ขี่ออกไป
ซึ่งมีข้อมูลบอกว่าช่วงเวลาก่อนที่กิ๊กก่อนที่รัฐจะตายเนี่ยคือ แปดโมงสี่สิบห้า ค่ะ
เพราะมีคนได้ยินเสียงกรีดร้องดังจากตรงนั้นชั้น
แสดงว่าถ้าไล่เลียงเชื่อมเวลาดูแล้ว
กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง จากเช้ามืดมาถึงช่วงเช้าเท่านั้นเองก็สอดคล้องกับที่แม่บ้านบอกว่า
พอได้ยินเสียงกรีดร้องวิ่งขึ้นไปดูก็เห็นรอยเลือดหยดเห็นราวบันไดเปื้อนเลือด
แต่คิดว่าเป็นเลือดแมวกัดกันไม่คิดว่า จะเป็นเลือดของคน ใช่ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยครับแล้วก็ต้องตามล่าตัวคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว